เช้าแบบนี้มีหลายเรื่องต้องรู้นะคุณผู้ชมทั้งคนที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
รอเลยนะเตรียมพร้อมเลยนะเพราะว่าตั้งแต่วันนี้ไป
เขาจะเพิ่มการระบายน้ำแล้วครับนอกจากนี้เรื่องของบัตรคนจนล่ะ
ที่ลงทะเบียนมาตั้งแต่ห้ากันยายนของปีหกห้ายอดอยู่ที่เท่าไหร่
ทั้งหมดนี้ผมรวบรวมมาให้ในเช้านี้ต้องรู้ครับ
เรื่องแรกครับคุณผู้ชมไปสำรวจยอดผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เปิดลงทะเบียนมาตั้งแต่ ห้า กันยายน
ยอดตอนนี้ทะลุ สิบสอง ล้านคนแล้ว โดยแบ่งเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เนี่ยแปดล้านครับ
แล้วก็ลงทะเบียนผ่านเจ็ดหน่วยงานสี่ล้าน
ใครที่สนใจและมีคุณสมบัติครบตามกำหนดสามารถลงทะเบียนได้ทุกคนนะ
แม้ว่าจะอยู่ครอบครัวเดียวกันก็ลงทะเบียนได้ครับ
เพราะว่าเป็นการลงทะเบียนส่วนบุคคลไม่ใช่ว่าครอบครัวละหนึ่งสิทธิ์นะ
ลงทะเบียนได้จนถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้ยังมีเวลาอีกพอสมควรคุณผู้ชมฮะ
และคนที่ลงทะเบียนสัปดาห์แรกช่วงวันที่ ห้าถึงแปด กันยายน
สามารถไปตรวจสอบสถานะลงทะเบียนได้ในวันพรุ่งนี้ สิบหก กันยายน
และจะประกาศสถานะผู้ลงทะเบียนทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปครับ
กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา

กำหนดให้การกู้ยืมเงินกรยศ.

จากเหตุผลที่ว่ากองทุนกรยศ.

ตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้คนไทยมี
การศึกษาแล้วจบออกมาก็มีงานทำ

ค้ำประกันที่ทำสัญญากู้ยืม
ก่อนกฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้ด้วยครับ

คือสภาเนี่ยเขาตีกลับนะ
สำหรับร่างพรบกัญชากัญชง

ทำให้เสพเพื่อนันทนาการมากกว่าประโยชน์

พรรคภูมิใจไทยว่ายังไงล่ะ
ที่เสนอเรื่องนี้หัวเสียหนักเพราะว่า
ทำให้นโยบายของพรรคล่า

ปรับเพิ่มการระบายน้ำเพิ่มไปถึง

จากปริมาณน้ำเหนือที่เพิ่มขึ้น
ก็จะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อน

อ่างทองพระนครศรีอยุธยา

คลองโผงเพงคลองบางบานเสนา

ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีก

ในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับ